คุณผู้ชมคะเกิดเหตุไฟฟ้าช็อต
ช่างที่ไปติดตั้งกล้องวงจรปิดที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
คือเสียชีวิตอยู่บนฝ้าเพดานเลยนะคะ
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าช่างคนนี้น่าจะพลาดมือไปโดนกับสายไฟที่พาดอยู่บนฝ้าค่ะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิส่งเสริมธรรมนำร่างผู้เสียชีวิตลงมาจากฝ้าเพดานนะคะ
หลังจากขึ้นไปติดตั้งกล้องวงจรปิดแล้วก็ถูกไฟช็อต
ก่อนเกิดเหตุนายสมศักดิ์สุริยกมลเจ้าของบ้าน บ้านเลขที่ เก้าสิบแปด หมู่ เก้า ตำบลเชียงพิน อำเภอเมืองอุดรธานี
ได้ว่าจ้างบริษัท ไอ ที Network Computer ให้ไปติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในบ้านค่ะ
ก็มีช่างไปสองคน ช่างเปิดฝ้าเพดานห้องโถงขึ้นไปเพื่อไปเดินสายไฟ
แต่ก็ถูกไฟช็อตเสียชีวิตอยู่บนฝ้าเลยนะคะคุณผู้ชม
ก็เลยแจ้งตำรวจแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาทุบเจาะฝ้าเพดานขึ้นไปนำศพลงมา
ผู้เสียชีวิตคือนายชาญชัยคำภัยชาวจังหวัดชายภูมิ
จากการชนะสูตรไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายที่ฝ่ามือซ้ายมีรอยไหม้ค่ะ
บอกว่าเสียชีวิตจากการถูกไฟช็อต
จากการพูดคุยกับนายพัฒวันผาจวงเพื่อนร่วมงานก็บอกว่า
ผู้ตายเนี่ยเป็นช่างติดตั้งกล้องวงจรปิดและติดตั้งอินเทอร์เน็ตมาทำงานได้สามวัน
ก็ได้รับมอบหมายให้ไปติดตั้งกล้องวงจรปิดที่บ้านหลังนี้
ผู้ตายก็ได้ติดตั้งกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ขึ้นไปเดินสายสัญญาณกล้องบนฝ้าเพดานค่ะ
ไปฟังเสียงเพื่อนร่วมงานของผู้ตายนะคะ
ตอนแรกผมอยู่อยู่ข้างล่าง แล้วพี่เขาบอกว่าจะจำไฟนะ แต่ผมก็บอกว่าเออจำเลยพี่ แล้วได้ได้ยินแต่เสียงพี่เขาร้องครับ

สันนิษฐานว่าผู้ตายเนี่ยขึ้นไปเดินสายสัญญาณกล้องวงจรปิดบนฝ้าเพดาน
แต่น่าจะเผลอไปจับถูกสายไฟที่วางอยู่บนฝ้าทำให้ถูกไฟช็อตจนหมดสติ
แล้วก็บริเวณนั้นอยู่บนฝ้าเนี่ยนะคะคุณผู้ชมมันก็เป็นที่อับยาก
กับการเข้าไปช่วยเหลือได้ทันท่วงทีแล้วก็อากาศถ่ายเทไม่สะดวก